ใช่ค่ะบางคนก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางนะคะ
อย่างสารถีขับรถม้าคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดลำปางเนี่ย
เขานำเกือกม้าเก่านี่นะคะมาแขวนเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้
เขาบอกว่าจะช่วยป้องกันพูดผีปีศาจแล้วก็เรียกสิ่งดีให้เข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ
ไปดูกันว่าจริงไหมเป็นความเชื่ออย่างไร
เกือกม้าเกือกม้าที่เอาไว้ใส่ตรงเท้าม้าเขาก็ถอดออกมาแล้วนำมาแขวนเอาไว้ตรงประตูรั้วหน้าบ้านนี่แหละ
ถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชคป้องกันสิ่งชั่วร้ายด้วยนะ
ไปรู้จักกับคุณสวัสดิ์อินตาวงอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะอดีตเป็นสารถีขับรถม้าเมืองลำปาง
คุณตาเนี่ยขับขับรถม้ามานานกว่าสามสิบปีนะคะแล้วก็บอกว่าบรรดาคนขับรถม้าเนี่ย
ก็เชื่อด้วยกันเหมือนกันว่าถ้านำเกือกม้าเก่าไปแขวนไว้หน้าบ้าน
จะช่วยป้องกันพูดผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้ หรือว่าถ้าถ้าหากเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ค่ะ
แล้วนำเกือกม้าเก่าติดตัวไปด้วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุ้มภัยแคล้วคลาดจากโชคร้ายต่างๆนะคะ ครับ
ไม่แค่นั้นนะยังเชื่อว่ามีคุณด้านเมตตามหานิยมด้วย
เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยเล่าขานกันนะว่าม้าเนี่ยเป็นภาษณะของพระอินทร์ มันจึงมีความวิเศษ ครับ
ถ้าหากมีการปลุกเสกเป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็จะต้องมีการนำเกือกม้าเก่านี่แหละมาร่วมพิธีเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิให้มันแรงกล้าขึ้นด้วย
นี่คุณตาก็สาธิตให้ดูการใส่เกือกม้าการถอดเกือกม้านี่นะคะ
คุณตาสวัสดิ์ยังบอกอีกนะคะว่าทุกวันนี้มีผู้คนตามหาและขอซื้อเกือกม้าเก่าเอาไปเป็นเครื่องรางกันเยอะเลย

เออก็พอจับต้องได้นะคะแต่ปัญหาคือมันหาไม่ได้ง่ายไง

เออแล้วต้องเลือกเฉพาะเกือกม้าเก่าที่ชำรุดและจะต้องผ่านประสบการณ์เคยเคยใช้วิ่งมาก่อนหน้านี้แหละ

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหายากหน่อยนะคะแล้วสิ่งที่ใช้มาแล้วมันก็จะมีความขลังมากขึ้นเท่า
แต่ก็ต้องมาจากลำปางใช่ไหมเมืองรถม้า
ส่วนใหญ่ต้องเป็นที่นั่นแหละถูกไหมล่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นที่ลำปาง
คุณเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับเกือกม้ามาจากทางตะวันตกไหม?
เหมือนมันเคยมี มันเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่ให้ความโชคดีเคยมีนะ

เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ดี
ก็มีเหมือนกันที่ลำปาง

กับเผือกม้าแบบนี้แต่ถ้าไปลำปางหาง่ายสุดคือข้าวแตน